ส
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ ไม่หลุดไม่หลุด โอ้ดูสิ
วันนี้จะต้องมีเหตุการณ์ก่อนเข้ารายการได้ทุกวี่ทุกวันนะ แองจี้ ต้องมีมันต้องมีไม่งั้น

มีมาใหม่ขอต้อนรับอีซูซูสู่ข่าวใส่ไข่ด้วยนะฮะ
ครับผมเอามาเรื่องแรกก่อนเลยนะฮะ

เป็นเรื่องของหวยสามสิบล้านอลละเวงนะครับ
คือก่อนหน้านี้นะฮะก็มีพยานคนหนึ่งเนี่ย

แต่แผนคนนี้เนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เคยได้มีการมาเอ่ยอ้างนะฮะ
ว่าตัวเองนั้นเนี่ยเคยเห็นบุคคลท่านหนึ่ง
ก้มเก็บลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท

ใบนะครับแล้วก็มีเสียงพูดของผู้ชายคนนี้ออกมาจากปากด้วยว่า

แล้วก็หยิบขึ้นมาชุดห้าใบสามสิบล้าน

ปรากฏไปเห็นว่าเป็นคุณจ รูนเนี่ย คุณจรูน
ยืนถือลอตเตอรี่อยู่พร้อมกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะฮะ
เสร็จปุ๊บทางภาคเจ็ดนะครับก็มีการเชิญตัวไปสอบปากคำนะครับ
เขาก็พูดแบบนี้เล่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย
หลังจากนั้นมาเนี่ยทุกคนก็เลยมองว่าในแผนเนี่ยเป็นพยาน

ในการที่จะต้องยืนยันได้นะครับว่า
จริงลอตเตอรี่เนี่ยไม่ใช่ของคุณจรูน

สุดท้ายนะฮะรู้สึกว่าตอนหลังเนี่ย
พอได้มีการส่งเรื่องต่อมาที่ทางสอบสวนกลาง

ทางสอบสวนกลางเขาก็เลยได้ไปนำตัว
ในแผนมาสอบปากคำ
ในแผนคนนี้เขาก็ให้ปากคำนะครับ

เสร็จปุ๊บมีการแถลงข่าวออกมา
ว่าในแผนท่านนี้ไปกลับคำให้การ

เห็นว่าเป็นคุณจรูนแต่เห็นว่า

มาที่สอบสวนกลางบอกครับคล้ายครับคลา
เริ่มไม่มั่นใจ เสร็จปุ๊บปรากฏว่าพอหลังจาก
ที่พูดเลยว่าครับคล้ายคลับคลาเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวมัน

ณวันนี้เขาได้มีการไปร้อง

แล้วก็ต้องมีการขอเปลี่ยน

เพราะเขาได้มีการมาอ้างนะฮะ
บอกว่าที่เขาต้องพูดไปแบบนั้น

เป็นเพราะว่าทางผู้ชาการสอบสวนกลาง

ไปแนะนำว่าให้เขาพูดแบบนี้

เรื่องมันก็เลยอลเวงไปกันใหญ่แล้ว ตอนนี้ นะฮะ คือทางเขาเองก็บอกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเพราะ ตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยพยายามพูดความจริงแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวไปอีกนะเนี่ยอืมค่ะ

ต้องพูดแบบนี้แนะนำนะ

กลับคำให้การเลย เขาก็เขาก็เขาเหมือนกับเขาก็ไม่ได้กลับนะเขาก็บอกว่า

ไปร้องเลยเขาไปร้องเลยว่าว่าเขาถูกถูกนะฮะ

เป็นข่าวขึ้นมาว่าทางท่านทิติราชก็ได้มีการออกมา

ในเมื่อก็ไม่ได้เจอกันนี่

กับทางทางตาแผน เออบอกไม่ได้เจอกับตาแผนเนี่ยแล้วทำไมอยู่ดีถึงเอาไปพูด คุณแผนนี่

วันนั้นผมถูกคุมตัวอยู่สามสิบนาย

แล้วก็ได้มีการบอกเขาว่าให้เขาพูดว่า

ไปเปลี่ยนมาอีก บอกแล้วไงว่าเกมมันเพิ่งเริ่ม

เพราะว่าประเด็นสำคัญก็คือว่า
ตอนนี้หลายคนอาจจะ

ตอนนี้เรื่องเนี่ยมันต้องแยกออกจากกันนะ

ทางทนายตั้มก็มีสิทธิ์ที่จะเอาสำนวน
กจากกันนะ ใช่ตอนนี้มาก็มีพยานต่างๆเนี่ยแหละหลายคนที่ตั้งแต่ตอนแรกที่บอก ก็ต้องไปสู้กันบนชั้นศาลทางทนายตั้มเขาออกมาบอกว่าบนชั้นศาลเขาก็ไม่ได้หนัก
ใจอะไรหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพยานเนี่ยสิบกว่าปากเนี่ยวันนี้เหลือกี่ปาก
และที่เหลือเนี่ยถ้าขึ้นมาให้การบนชั้นศาล
ถ้าเกิดว่าให้การที่ไม่ถูกต้องไม่ตรงตามข้อเท็จจริง
ติดคุกอีกนะ ใช่ตอน นี้คนก็ เลยกลัว เลยเนาะแสดงว่าตอนนี้ครูปรีชาจากพยานสิบกว่าปากเหลือกี่ปาก
ตอนนี้ผมไม่รู้ วันนั้นได้ ไป ต้องสองหรือสาม เพราะว่าตอนนี้ถอน ตัวออกเยอะ
ใช่ขนาดฟ้าร้องไห้อะฟ้าร้องไห้ยังโกเว้นก่อนแล้วเหรอ
แต่ฟ้าเนี่ยไม่ใช่เป็นพยานฟ้านี่ไม่ใช่เป็นพยาน ฟ้าเนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่มาให้กำลังใจ แอคชั่นเฉย
แล้วก็เข้ามาแบบพยายามที่จะแบบทำให้เรื่องนี้มันไปข้างหน้า
แต่ปรากฏว่าพอมันออกมายิ่งพูดมันยิ่งดูไม่ดีเขาก็เลยบอกเขาถอนตัวไป
หยุดไปก่อนถูกไหมฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันก็มีประเด็นข่าวมาบอกว่า
เจ๊เกียว ป้าบ้าบินป้าพัดเนี่ยแตกคอกับครูปรีชา อ่า กับเจ๊ เรียบร้อยแล้ว
แต่ผมเจอเขาบอกไม่เห็นแตก แต่เมื่อวานที่ฟ้าให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนฟ้าก็พูดแปลกๆเหมือนกันว่า
ครูปีชา ดูแลพยานบ้าง มาช่วย
ดูแลเหมือนพูดเหมือนโยนระเบิดไปเหมือนกันว่าครูปีชามาดูแลพยานบ้าง
คนก็เลยไปตีแบบว่าตีความต่างนานาว่าเฮ้ยสรุปแล้วฟ้าที่ออกมาเชียร์ครูปีชาสู่ตายร้องห่มร้องไห้ไปถึงศาล
เขาบอกเขาบอกเขาสงสารพวกป้าพวกนี้เขาว่าอย่างนั้น
มาดูแลมาดูแลพยานบ้าง คือเรื่องนี้มันสุดท้ายก็ต้องไปขึ้นไปพิสูจน์กันบนศาล
ศาลอีกใช่ว่าตกลงแล้วจะเป็นของใครกันแน่
กว่าจะได้ใช้เงินห้าปีจะได้ใช้เงินไหม
แต่มีเรื่องหนึ่งซึ่งผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ
พอดีผมนั่งฟังเขาได้นั่งคุยกันเอาอย่างนี้ดีกว่า
คุณกุ้งดุษฎีเนี่ย นะฮะคือ
คุณกุ้งดุษฎีเนี่ยก็คือเป็นตัวละครตัวหนึ่งเป็นพยานคนหนึ่งแล้วกัน

คุณกุ้งเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดเลยนะ

คุณกุ้งเนี่ยเขาก็ออกมาพูดนะว่า

ซื้อลอตเตอรี่อยู่ที่แผงของบ้าบิน
เขาเห็นเนี่ยก็เห็นว่ามีเลขมันแลบขึ้นมา

เขาว่าอย่างนั้นนะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ย

เอาไปสอบสวนใหม่เขาบอกว่า

วันนี้ทางฝั่งครูปีชา
หรือทางคนที่ถืออยู่ฝั่งครูปีชา

คุณกุ้งทำงานอยู่ที่ศาลแห่งหนึ่ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยถามว่า
เขาใส่ชุดอะไรไปเขาไปพูดว่าใส่ชุดสีเหลืองไป

น่าจะยังใส่ชุดสีดำอยู่

ว่าถ้าจะไปตลาดเนี่ยใส่ชุดสีเหลืองได้ยังไง

การไม่ประกาศให้ขยาย จริงเนอะ

เขาก็ยืนยันกันว่าไปวันที่๓๐
นั่นแหละเพราะวันนั้นน่ะคือเหมือนแบบ

แล้วก็ใส่สีเหลืองไป

ไปดูกันต่อไปว่ามันอะไรกันแน่
มันก็สับสนตอนนี้คือนี่ไม่ได้เข้าข้างใครข้างหนึ่งนะ

ฝั่งนี้เขาบอกงี้ฝั่งนี้เขาบอกงี้จะได้

ใช่ ยังไม่ จบเนาะ เออ บี เอ็น เค เริ่มนั่นละเริ่มลงมา หน่อยแล้ว

มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าอยากจะเห็นพิธีกร
ใส่ชุดไทยมาอ่านข่าวบ้างเหมือนกัน นะเห็นไหม วันนั้นไงใส่ไปแล้ว ยังไม่เคยเห็นคุณพี่ใส่เลย อะ เออ อยากเห็นน่ะอยากเห็นพี่ ใส่อะ รถเม ย์มาใส่แล้วกัน พี่มด พี่มด จะใส่ แล้วว่า จะยืมชุด ที่พี่เอสุภาชัยอะ ให้พี่ มดใส่อี บ้า จะไปขุน ช้างขุนแผนเหรอเธอ ให้ใส่ ชุดไทย ขุนช้างฉันก็กลายเป็นขุนแผนสิ ไม่ไม่ใช่ฉันกลายเป็นขุนช้างกัน ใช่เป็น ขุนแผนสิ แหม ดูสิ เออไม่ไม่ ขุน ช้างขุน ช้างไม่จริงๆต้องบอกว่า
ลากยาวมากค่ะสำหรับอเจ้าก็ใส่ชุดไทยไปเล่นสงการกันต่อเลยดีกว่านะคะ
เพราะว่านายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็กล่าวถึง
ณีกระแสละครบุพเพสันนิวาสนี่แหละค่ะว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ส่งสัญญาณผ่านข้อความมาหาตน
เองบอกว่าอยากจะให้กระทรวงวัฒนธรรมมีการรณรงค์ต่อเนื่องไม่ให้จางหายไป
ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็น้อมรับนโยบายมาปฏิบัติด้วยการสานต่อกิจกรรมประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
โดยจะเชิญชวนประชาชนร่วมสนุกประกวดถ่ายภาพ
แต่งกายชุดไทยย้อนยุคในเทศกาลสงกรานจากทั่วประเทศ
โล่รางวัลจากนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับการจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบกรุงรัตนโกศินทร์ สองร้อยสามสิบหก ปี
ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ด้วย
อย่างไรก็ตามค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังมีข้อเสนอแนะ
เกี่ยวกับการรณรงค์ให้ใส่ผ้าไทยภายในวัดวาอารามทั่วประเทศ
โดยเฉพาะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ซึ่งควรจะมีการจัดชุดไทยให้ประชาชนได้มีโอกาสเช่าด้วย
เช่าแล้วก็จะได้ใส่ไปถ่ายรูปตามวัดต่าง
เพื่อให้เม็ดเงินลงสู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริงบ้างนะคะ
คนแต่งชุดไทยไปกันเพียบเลยเห็นไหม
ต้องบอกด้วยว่าสำหรับละครบุเภสันนิวาส

เป็นการเอาประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรม

สำหรับการใส่ชุดไทยไปร่วมงานนะคะ
ก็จะบอกอย่างกระแสของละครบุเภสันนิวาส
ก็เป็นละครแนวเดียวกับซีรีส์แดจังกึมของเกาหลีใต้นั่นแหละ
ก็ละครบุเภสันนิวาสนี่ไม่ได้ด้อยไปกว่าแดจังคึมเลย
แล้วก็กระแสละครขณะนี้เริ่มดังไปในต่างประเทศแล้วด้วย
ที่เกาหลีดังมากแล้วก็ที่จีนตอนนี้ถือว่าดังมาก
หมดแล้วเนาะ คนรอดูแบบเหมือนเหมือนที่เรารอติดตามหนังเกาหลีแบบ

ที่วัดชัยวัฒนารามก็ปกติจะมีนักท่องเที่ยววันละประมาณ หนึ่งพัน คน
ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ หกถึงเจ็ดพัน คนแล้ว
รวมไปถึงอาหารต่างที่ตามรอยนะคะ
ตอนนี้คนก็ไปตามรอยเส้นทางอาหารคาหวานที่ปรากฏในละครด้วย
โอ้โหตายเมื่อวาน เมื่อวาน น้ำปลาหวาน
โอกาสจะสัมภาษณ์กุ้งแม่น้ำ

เมื่อวานเขาบอกเขาเพิ่งมีกุ้งมาเมื่อวาน
เนี่ยกุ้งเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
เขาบอกเลยกุ้งเนี่ยอายุทยานี่คนไปกินกันเยอะแยะมากมาย
ตอนนี้บอกเลยค่ะว่าก็ดีมากอะ
จากปกติเช่าวันละ หนึ่งถึงสองพัน ปัจจุบันไปถึง สามสี่ เท่าตัวเลย

แต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องฝากไว้นะคะเราเห็นภาพอยู่
บางคนไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

คนส่ง เข้ามา เยอะนะบอกว่าคุณดำหล่อมาก เก่า แล้วอะ

อันนี้ผมก็ดีใจนะ
แบบว่ามีคนได้เห็นเรื่องราวในอดีตของเรา

ด้วยแต่ผมว่าจริงก็จะปรับอีกสักนิดนึงนะ
ทางการเองก็น่าจะมีการแบบว่าช่วยเหมือนแบบเกาหลี

เขาก็จะแบบเหมือนให้เงินมาก้อนหนึ่ง
เพื่อให้ทางคนทำละครเกาหลีทางบริษัทนั้นเนี่ย

เขาชื่ออะไรนะจะจะจะโชว์เกาะ

เขาจะสร้างละครเพื่อเกาะนี้ของเขา
แล้วก็ผูกเรื่องไปพระเอกนางเอกไปเจอกันที่ไปอะไร

แต่ของเรามันรอผู้จัดทำเรื่องนึง

ผมว่าจริงแล้วก็น่าจะมีนโยบายในการ
ให้ทางภาครัฐเองเนี่ยช่วยกัน
ก็คิดดูตอนนั้นที่เราทำตำนานสมเด็จพระนเรศวรจำได้ไหม
สร้างมาหมดยังไม่ได้ยังไม่กระแสยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเท่านี้เลย
ตอนนี้คนอยากไปที่จริงแล้วสร้างเป็นเมืองไว้เลย
แล้วกลายเป็นให้ทัวร์อย่าลืมว่าแม้กระทั่งประเทศเกาหลีเองเนี่ย
เขาฟื้นเพราะว่าธุรกิจบันเทิงเลยนะ

อย่างที่เราบอกว่าเจ้าสัวเปรมชัยเนี่ยเดินทางออกไปบังกราเทศเมื่อวันศุกร์
ตอนนี้ข่าวเขาบอกกลับเข้ามาแล้ว

พรุ่งนี้จะต้องลุ้นกันว่าคุณเปรมชัยกรณสูตร
ประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยเนี่ยนะฮะ
จะเดินทางเข้าไปพบตำรวจหรือเปล่า
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับพลตำรวจตีปัญญาปิ่นสุข
ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
เขาก็เรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวนเลย

แล้วก็กำหนดประเด็นที่จะสอบปากคำคุณเปรมชัย
พรุ่งนี้สองข้อกล่าวหา
คือหนึ่งงาช้าง
ร่วมกันครอบครองงาช้างที่ผิดกฎหมาย
แล้วก็อีกหนึ่งคดีก็คือ
ครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมาย
ส่วนคุณภรรยาของคุณเปรมชัยคือคุณวันดีสมภูมิเนี่ยนะครับ

จดขออนุญาตครอบครองงาช้าง
จะถูกแจ้งข้อกล่าวหา
ร่วมกันครอบครองงาช้าง

เขาถือว่าเหมือนแบบว่าเป็นพยานเซ็นยืนยันแล้วไง
ยืนยันว่าได้จดถูกต้องตามกฎหมาย

เพราะฉะนั้นพยานโดนหนึ่งคดีด้วย

ยังไม่ได้รับการประสานจากคุณเปรมชัย
คือตามกฎหมายเนี่ยคุณเปรมชัยสามารถเลื่อนได้

ยังไม่มีการติดต่อจากคุณเปรมชัยกรณสูตรนะฮะ
ว่าจะขอเลื่อนเข้ารับข้อทราบข้อเก่าหา
ซึ่งตามกำหนดเดินคุณเปรมชัยและพวก
จะเดินทางมาถึงพรุ่งนี้นะฮะสิบโมง
ถ้าหากคุณเปรมชัยจะต้องขอเลื่อน
จะต้องแจ้งเหตุผลที่สมควรในการขอเลื่อน
แต่หากไม่มีการแจ้งหรือไม่มีเหตุสมควร
ก็จะพิจารณาเนี่ยก็จะออกเป็นหมายจับแล้ว

ขณะที่ในวันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนกอง
บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริต
จะเข้าร่วมสอบปากคำคุณเปรมชัย

พยายามติดสินบนเจ้าพนักงาน

ซึ่งถ้าจะดูจริงตอนนี้คุณเปรมชัยคดี ข้อเก่าหาเยอะแล้ว

ตอนนี้คือเก้าข้อเก่าหา

ข้อหาคือแหล่งเร็วคือหนึ่งร่วมกันฆ่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

ก็คือมีเก้าข้อเก่าหาแล้วล่ะ

เมื่อก่อนเราจะเห็นคุณติ๋มทีวีภูออกมาทุกวัน

แล้วก็เงียบมากเลยอะ แล้วก็เป็น
ข่าวเป็นข่าวว่าเป็นคนแรกในธุรกิจ ทีวีเนี่ยที่ปิดไป
วันนี้นะครับสารปกครองกลางมีคำพิพากษา
ในคดีหมาย ระหว่างบริษัทไทยทีวีจำกัด
ผู้ฟ้องคดีกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

โดยสารปกครองกลางจึงพิจารณาพิพากษา
ให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสอง
คือหนึ่งจำได้ไหมฮะถ้าเราเราพูดกันง่าย

มันก็จะต้องมีเงินค้ำประกัน

ตอนนั้นคุณติ๋มทำไว้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท

ทำผิดในการไปประมูลช่อง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ย
คุณติ๋มจะต้องโดนยึดแน่นอน
ช่องปิดไปแล้วคุณติ๋มไม่ดำเนินการช่องต่อ

ณวันนี้คุณพันธิพาสกุลชัย
หรือติ๋มทีวีภู
ได้เงินนั้นนะฮะไม่โดนยึด๑๕๐๐ล้าน

ก็คือผู้ฟ้องคดีเนี่ยวางค้ำประกันเนี่ย

ใบอนุญาตของงวดที่สามแล้วก็งวดที่เหลือเนี่ย
ทั้งหมดคืนให้กับผู้ฟ้องคดี
หากคืนไม่ได้ให้ชดใช้จำนวนเงิน
ตามที่หนังสือค้ำประกันที่ไม่สามารถคืนได้นั้น
ให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้งนี้นะฮะ
ให้ชำระให้เสร็จภายในหกสิบวัน

ให้กับผู้ฟ้องคดีคือคุณติ๋มทีวีภู
สรุปพี่ติ๋มได้เงินคืนนะฮะ

หนึ่ง ศาลให้กสทชคืนแบงก์การันตี

สาม สี่ ห้า และหก ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ย
มูลค่ารวมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
แต่สารไม่ได้ให้ชดใช้ค่าเสียหาย
จำนวนเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยล้านบาท
ตามที่ขอไปพี่ติ๋มก็จะยื่นอุทธรณ์อีก
ขอค่าตกใจซะหน่อย ค่าเสียค่าเรียก ค่ะ

คุณติ๋มจะอุทธรณ์เพิ่มนะฮะจะเอาอีกเจ็ดร้อย

คือค่าชดใช้ค่าเสียหายเขาพูดไปว่าเชื่อว่า

คือหรือไม่มีสายป่านขาดทุนแล้วจึงจะเลิก
และเชื่อว่าตัวเองเป็นคนเก่ง
พี่ติ๋มก็พูดอย่างนี้นะตัวเองเนี่ยเชื่อว่าตัวเองเป็นคนเก่งมีความสามารถ
เพียงแต่สิ่งที่กศธชทำไม่ได้เอื้อและเป็นอุปสรรคจนทำให้เกิดความเสียหาย
ประวัติการทำธุรกิจเกือบ สี่สิบ ปีไม่เคยขาดทุนแม้แต่บาทเดียว
พี่ติ๋งก็บอกเลยชีวิตของเขาเนี่ยทำธุรกิจมาสี่สิบปีไม่เคยขาดทุนเลยแม้แต่บาทเดียว
ทำไมเราจึงมาโง่วันนี้ กลายเป็นคนมองธุรกิจไม่เป็นอ่อนแอเป็นเรื่องที่กระทบภาพลักษณ์มาก
สู้วันนี้ไม่ได้มาทำเพื่อตัวเองแต่สู้เพื่อประชาชน
ซึ่งตอนนี้ช่องอื่นก็ลำบากกันหมดบางคนครอบครัวแตกแยกถึงขนาดเกือบฆ่าตัวตาย
ซึ่งล้วนเกิดจากการกระทำของกศธชทั้งสิ้นถือว่าเป็นบาปอย่างยิ่ง
แล้วก็สตชชุดนี้นะครับอนุมัติเรื่องทีวีดิจิทัลจะพ้นตำแหน่งไปแล้ว
ก็ชุดที่อนุมัติไปเนี่ยนะฮะแต่ใครทำกรรมไว้ก็ต้องได้รับกรรมนั้น
ติ๋มทีวีภู นะครับพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้า
ขอลดค่าเสียหายไง ตอนแรกเขายอมจ่ายแล้วตอนนี้ขอลดแล้วไม่รู้ตังค์พอ ขอลด
แต่อาจจะไม่พอไงใช้ไปแล้ว

แสบสุดไง เล่าสิคะเล่าสิคะ

คือที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนะฮะ
ที่ปฐุมธานีเนี่ยได้มีการนัดสืบพยานโจทย์นะครับ

กรณีถูกนางสาวจริยาพรหรือน้ำมนต์นะฮะ

กับพักพวกสี่คนหลอกให้แต่งงาน
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มในข้อหา

ได้มีการเข้ามาเป็นพยานให้กับนายวิชิต
หลังจากสืบพยานนานกว่าสองชั่วโมงนะฮะ
ทั้งหมดก็จึงออกไปจากห้องพิจารณาคดี

วันที่ตนเดินทางไปที่ศาลจังหวัดธัญบุรีเนี่ย

มนต์หรือนางน้ำมนต์เนี่ยนะฮะก็ได้ขอไกลเกลี่ยให้มีการยอมความพร้อมกับยอมชดใช้ค่าเสียหายนะฮะ
จากจำนวนเงินทั้งหมด สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับบอกขอจ่ายแค่ สองแสน

โดยตนเองและพี่ชายเนี่ยก็ยินยอมนะฮะซึ่งจะมีการแบ่งจ่ายเงินเป็นงวด

ในทุกวันที่ สิบแปด ของทุกเดือนนะฮะเริ่มตั้งแต่ สิบแปด เมษายนจนครบกำหนด

เขาบอกว่าบ้านเช่าอะบ้านเช่าหลังเดียวอะ

อันนี้ใช่คดีที่แบบว่าจะหลอกให้คนไปขายเออ

ใช่ไหมที่ตลาดไทยผู้ชายสี่คน

คนนี้ขายชมพู่คนนี้ขายเงาะคนนี้ขายกล้วย

ไม่แต่เขาวิธีการเลือกเหยื่อเขาเก่งคุณพี่

เหงาอะไรอย่างนี้หรอ

เดี๋ยวหนูจะออกไปซื้ออะไรหายไปเลย
มันก็เหมือนผู้ชายต่างที่ชอบแชทมาคุณแม่ไง

น้ำเหรอยังคะ น้ำก็ไม่ได้กิน น้ำก็
กิน มีแต่จ่ายให้เขา

ที่ชอบดูแลสุขภาพแบบสุดนะคะ
ใครที่ชอบออกกำลังกายเนี่ยนะคะโดยเฉพาะสาว
หรือว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ติดโซเชียลนี้

คุณพี่ก็เป็นคนใส่ใจในเรื่องสุขภาพคนหนึ่งเหมือนกัน ตอนนี้

ต้องหันมาใส่ใจในการดูแลสุขภาพกันทั้งนั้น
ยิ่งการออกกำลังกายไปฟิตเน็ตหรือการออกไปวิ่งเนี่ย
เห็นไหมว่าช่วงนี้คนออกไปวิ่งกันเยอะมากขึ้นนะฮะ
ดาราหลายคนเขาก็ออกไปวิ่งกันเยอะมากเลยน้อง

เรื่องของอาหารก็สำคัญด้วยเหมือนกันค่ะ

เพราะว่าตอนนี้เขามีนี่เลยมาค่ะคุณแองจี้ค่ะ

ค่ะอยู่ในฟองแบบนี้ที่แองจี้ถือ

แล้วก็ ดื่มง่าย เขาบอกว่านี่ มาให้

ถูกต้อง ใน ชื่อเขาบอกเลยว่าผสมแคลเซียมจากสาหร่ายทะเลสีแดงคุณพี่ ต้องแล้ว
ที่สำคัญแคลเซียมตัวนี้ดูดซึมได้ดีมากกว่าแคลเซียมจากแหล่งแหล่งอื่นด้วยนะฮะ

คือจริงแล้วผมไม่รู้ว่าแคลเซียมเนี่ยมีแต่ในนมซะอีกนะ

มีมีหมดนี่มีมาจากสาหร่าย อันนี้ที่อ้ำพัชราภาเป็นพรีเซนเตอร์ไงคุณ

ขอดูหน่อย ซองหนึ่งยี่สิบ อร่อยว่ะ อร่อย ดูดูดูอ้ำเหรอคะ อะอัว

รถเมย์เอ้ยยี่สิบห้าแคลอรี่ไม่มีคอเลสเตอรอลกินสบาย
จริงแล้วเดี๋ยวเอากลับไปให้ย่าดีกว่าจริง

รสชาติดีงามมากเลยอะ ถูกต้องนะฮะรสชาติที่อร่อยจริง
นะครับกิฟฟารีนเขาตั้งใจคัดสรรวัตถุดิบด้วยสาหร่ายทะเลสีแดง
ที่อยู่ในซองนี้มาจากมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะครับบริเวณ ไฟยอกนะฮะไฟยอดนะฮะ
ซึ่งเป็นชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไอซ์แลนด์คุณผู้ชมครับ
นี่นะควบคุมดูแลด้วยการปนเปื้อนนะฮะ
ไม่อนุญาตให้มีการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะ
รวมถึงห้ามเรือขนส่งต่างชาติผ่านนะครับ
เรียกว่าเขาคัดสรรมาอย่างดีเลยล่ะ
ใช่ถูกต้องไม่แต่จริงอันนี้เราสามารถที่จะลองได้นะคะ
แล้วอันนี้ที่เรากินเนี่ยคือแช่เย็นมาแล้วไง
คือมันก็จะมีความอร่อยมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ

ดื่มทุกวันได้ยิ่งดีเลยอันนี้ จริงรสชาติดี ถูกต้องนะครับ

คุณไปสั่งไปหาตัวแทนกิฟเฟอรีนเขาเลย
อ๋อเหรอ เขามีไปสั่งได้ อ๋อคือ

วบ้านเต็มไปหมดคุณแม่ก็บอกเนี่ยอยากกินซีมินดริ้ง

อันนี้เขาให้ผมแต่คุณไปหาซื้อเอาเอง
คือทุกครั้งไม่ เข้าใจว่าแบบมาอย่างนี้แล้ว จบไหมไม่เข้าใจไปเอาให้ทบทวน

ขอทุกที่ที่ไปเนี่ย

แต่เขาบอกว่าทางกิฟฟารีนจัดให้หมดเลยคุณแม่ เอาขึ้นรถ เขาไม่ได้ให้
ย่าหรอกย่าไม่กิน เอาให้มายูกิน เอาไปให้ใคร โอ้โห แต่ละคน นะคะ
ฝากด้วยนะคะซีมินดริง เหมือนเอาวริชาภานะคะ เออซีมินดริงอร่อยอร่อยอร่อย ช่วงหน้าช่วงหน้าณเด
ผู้ใส่เสื้อบอลเบอร์ สิบแปด สรุปเลิกไม่เลิก ตกลงเขากลับมาดีกันแล้วนะคุณแม่ เขาบอก
ยิงเพื่อนเขาจะยิงเข้าประตูเพื่อนนี่
เขาตกลงเขาไปง้อคุณยาย่าหรือเปล่า ไปดูช่วงหน้า
สิบแปดนี่คือวันเกิดยาย่า มินริงค่ะอ้ำพัชราภานะคะ มาค่ะณเดชน์อะไรคะใส่เสื้อเบอร์สิบแปดอะไรของพี่ว่ากันไปค่ะ
น่าจะถ่ายตอนรถเมเมาส์นานทีฉันเห็นรถเมเมา
ใช่ก็คุณถามเราเราก็ตอบ

ก็พูดพูดอู้ให้หน่อยสิฉันหาสคริปต์ยังไม่เจอ

เดี๋ยวเขาบอกว่ารถเมย์เป็นอเจ้ากรเกต

เป็นคน นี่ไงทาสคนสนิทของคุณหญิงจำปา อ๋อ

จากกระแสว่าคู่นี้จิ้นแตกกันแล้ว
แล้วก็หวยมาออกที่คู่ของณเดชน

จากภาพต่างรวมถึงการไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน

คนก็เริ่มไปจับตามองตั้งแต่ทริปหิมะเนาะ

ใช่ไหมล่ะ แล้วสรุปกลายเป็นเอสุภาชัยไปแทน เอก็พาคนไปแทน

คนก็เลยจับตามองว่าคู่นั้นสรุปแล้ว

พี่หนุ่มเขาชอบปากกาอันนี้ก็เลยถามไปซื้อมาจากไหน

เดี๋ยววันหลังซื้อปากกามา ณเดชน์
ชี้อย่างนี้ตอนเขาถามว่าจะยิงเพื่อใคร
เขาบอกชี้อย่างนี้เบอร์

ฉันกำลังเล่าเรื่องตอนที่ทำไมเขาถึงไม่ไปญี่ปุ่นอยู่
เออว่าทำไมตอนนั้นที่เขาไม่ไปญี่ปุ่นน่ะ
เขาซื้อแพ็คเกจไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วที่จะเดินทางไปญี่ปุ่น

เขาบอกแม่ปลาป่วยมีอาการเจ็บที่หลัง

นี่ไงคุยกันอยู่สองคนเห็นไหม
เพราะหล่อนมัวจะคุยเรื่องปากกาคิกุอโนเนะ

คือแม่นางแม่ปลาเนี่ยเจ็บหลัง

น่าจะตามที่บันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละ
คุณนี่รู้เรื่องวงการบันเทิงเยอะนะคุณพระดำนะ

ผมว่าเขาเป็นเจ้าของนั่นน่ะอะไรนะ

ไม่แต่หนูอยากรู้ข่าวนี้จริง

มาน้องเล่าแล้วพี่ก็ว่ามาแล้วกัน

ไปร่วมทริปทำบุญกับคุณกึ้งเฉลิมชัย
ทีนี้เนี่ยพอมีโอกาสได้เจอคุณเชียร์
ต้องไม่พลาดที่จะสอบถามถึงเรื่องนี้

เขาก็ต้องไปก็เป็นเพื่อนกันน่ะเออเอา เอาล่า
ล่าสุดไปทำบุญมาเป็นยังไงบ้างคะ

คงเป็นเกาะป้องกันที่ดีจากคำถามในวันนี้ด้วย

เชียร์ก็ตั้งใจไปทำบุญค่ะถามว่า
ขอเรื่องงานหรือว่าเรื่องความรัก

แจ๊กกะลีนเพราะอันนี้หมออะไรเนี่ย
แองจี้ที่ดันหมอเอกไง

นี่ไงเนี่ยอยู่กับแจ๊กกะลีนทุกวันเนี่ย
หมอเอกอะไรที่ดาราชอบไปไหว้พระไหว้เจ้ากับเขากันเนี่ย
เป็นไปได้ว่าหมอเอกเขาชอบจัดทริปไหว้พระ

เพราะว่าฉันเคยถามเชียร์จากปากเลยนะ

ยังไม่ใช่พี่ไม่ใช่
พี่ก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าแบบว่าตรงนั้นก็คือมีมีคนบางคนที่
ไม่จริงเขาบอกว่าตอนนี้เขาทำธุรกิจไงตัวเชียร์เองเนี่ย
ดังนั้นเวลาเขาจะไปขอหรือเขาจะไปทำอะไรเนี่ย
เขาโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักเขาตอบชัดเจนนะคะ
เชียร์ก็ขอโดยรวมทั้งหมดนั่นแหละทั้งเรื่องของงาน

เราตั้งใจทำบุญเพื่ออยากจะเริ่มต้นปีที่ดีอยู่แล้วนะคะ
ที่ไปมาก็ทั้งมาเกาะแล้วก็ฮ่องกงเลย

ถามมาขนาดนี้คือรู้อยู่แล้วละมั้งหัวเราะ

ก็คือถึงมีคุณตุ๊กตาไปด้วยเขาทำธุรกิจด้วยกันไงเออ

เขาบินอยู่แป๊บเดียวก็กลับแล้ว
ส่วนเราก็อยู่ต่อกับเพื่อนอีก สามสี่ วันเห็นไหม
เขาตั้งใจบินไปไหว้พระทำบุญหรือเปล่า

เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดประสงค์ที่ตั้งใจมาคือเรื่องของอะไร
แต่เชียร์ว่าอย่างน้อยที่สุดก็ตั้งใจมาทำบุญด้วยกันทั้งนั้นแหละค่ะ

พอต่อจากข่าวคุณกึ้งก็มาต่อข่าวเจนี่เลยนะ
อ้าวทำไมอะเจนี่มีแฟนใหม่แล้วนี่เธอ

คือยืนยันนะฮะ ความสนิทของคุณมิกกี้เดอะเฟส

กับเทรนเนอร์หนุ่มหุ่นล่ำมิกกี้เดอร์เฟสนะครับ
ล่าสุดนะครับก็เหมือนจะยิ่งเป็นการตอกย้ำความสนิทมากขึ้นเรื่อยนะครับ
เพราะว่านานาเรวีน่านี่ครับได้มีการโพสต์ภาพแนบชิดนะของเจนนี่แล้วก็มิกกี้

แล้วก็มีการเผยแคปชั่นนะครับว่าจุดจุด

จุดจุดซึ่งต่อมาไม่นานนะทางด้านของเจนนี่เองก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ติดตลกนะครับ
บอกว่าอุ๊ยบุ๊กลินโตเร็วจัง
และยังมีการตอกย้ำเมื่อเพื่อนสนิทอย่างวุ้นเส้นก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อด้วยว่า

พาไปเปิดตัวให้เพื่อนในกลุ่มได้ทำความรู้จักแบบนี้

เอางี้ล่าสุดคุณมิกกี้ก็ออกมาเผยว่าก็สนิทกับคุณเจนี่จริงอะนะคะ

เจออย่างนี้ใครไม่รักก็บ้าแล้ว

ใช่นี่เขาบอกเลยว่าใหญ่ใหม่สด
อิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง

ใหญ่กว่ากับผู้โชคดีรางวัลที่หนึ่งคนเดียว

มูลค่ารวมกว่า สองจุดหนึ่งห้า ล้านบาท
แจกกันให้พ่อแม่ลูกฟินกันไปทั้งบ้านเลยค่ะ

มูลค่าเครื่องละ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โดยจะจับแจกสัปดาห์ละ สามสิบ เครื่อง
รวมมูลค่าของรางวัลทั้งหมดกว่า สามสิบสาม ล้านบาท
แจกทุกวันพุธนะคุณผู้ชมต้องจำด้วย
และแน่นอนนะครับใหม่เลยนะฮะกับกันแมน
กันกันตาถาวรนะครับก็ได้มีการมารับไม้ต่อ

สดกับของรางวัลสุดเซอร์ไพรส์นะฮะประจำสัปดาห์
เพื่อให้ลูกค้าของอิชิตันนั้นได้สนุกแบบคาดไม่ถึงเลยนะครับ
แพ็คเกจที่พักและตัวเครื่องบินไปชมฟุตบอลโลกนะฮะ
กล้องไลก้าคิวก็มีโอ้โหเป็นแสนนะเป็นแสนนะไลก้าคิวเนี่ยนะ
แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับเอาไว้เซอร์ไพรส์ถึงเจ็ดสิบหกรางวัลนะครับ
เอาเป็นว่าทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะฮะ
จับตาดูแล้วก็เงียบหูฟังให้ดีนะครับ

ล่าสุดเลยประเดิมแจกผู้โชคดีชุดแรกที่ใจกลางกรุงเทพ
โดยได้ฮีโร่สายหล่อนะฮะคนใหม่กันแมน

มารับไม้ตอบปฏิบัติภารกิจส่งมอบความสุข

ก็สามารถร่วมสนุกกันได้ใช่ไหมรถเมย
ร่วมสนุกกับอีชิตานรหัสรวยเปรี้ยงฝาเดียวสี่คันขับ
มันทั้งบ้านวันนี้นะคะถึงวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
ครับผมแล้วก็อิชิตันนะฮะก็นำส่งรับบิ๊กเซอร์ไพรส์นะครับ
วันนี้ถึงเจ็ดพฤษภาคมปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับ
เพียงแต่กดดอกจันทร์เจ็ดเก้าเจ็ดดอกจันทร์
ตามด้วยรหัสใต้ฝาหรือในกล่องกลุ่มผลิตภัณฑ์อิชิตัน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรีทุกเครือข่ายนะฮะ
เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงเก้าพฤษภาคมนี้
จับรางวัลและประกาศเวลา ห้าโมงเย็นหรือ สิบเจ็ดนาฬิกา
นะมาช่วงหน้าค่ะเมื่อคืนเห็นภาพคุณ นัทเรียคุณไอ้นัทใช่ไหม
แซ่บมาก แซ่บมากออกกำลังกาย ออกกำลังกาย

มาค่ะภาพ คุณไอ้นัทมีเรียใช่ไหม?
เรียกว่าทำเอาแฟนเนี่ยต้องตาค้างกันไปเป็น แถวนะคะ ไหนอะ
คือจะบอกว่าคุณแมทมีเรียเนี่ยพูดอายุคุณพี่เขาได้ไหม
ได้ ดูสิ อายุนะ สี่สิบสาม สี่สิบสามแต่แซ่บขนาดนี้ดูสิสี่สิบสามอะ
คือแบบว่าคือมาลงหนังสือลุกขึ้นมาแปลงโฉม
เพื่อถ่ายขึ้นนิตยสารแพรวฉบับล่าสุดนะคะ
ซึ่งเธอก็ได้เปิดเผยเรือนร่างไม่เคยเห็นพี่นัทถ่ายแบบนี้เลย
หรือว่าเคยถ่ายชุดว่ายน้ำมาก่อนนางเคย

ไม่ได้เลยด้วยแล้วก็ชีวิตทั่วไปปกติใส่ชุดว่ายน้ำก็ไม่ได้ไปใส่แบบนี้พี่
ถ้าใส่ก็คือจะเล่นอยู่เฉพาะแต่ในห้องไม่ออกไป

แต่หมายถึงว่าโดยทั่วไปถ้าแบบชุดว่ายน้ำอย่างนี้ก็จะอยู่แต่ในแบบในบ้านที่เล่นได้

มีไหมมีแต่ไม่ได้ถ่ายไม่ใช่ทางหนูอะเออแต่เนี่ยอย่างพี่นัทเขาสวยจริงจังก็ไม่เป็นไร

เออแต่รถเมย์ก็น่าจะลองสักแมทหนึ่งนะ

ไม่เคยเลยไม่เคยคิดจะถ่ายเลยไม่เคยเลยค่ะ

โอ้ตายตายแล้วเกิดใหม่ก่อนแล้วค่อยคิด
แต่คืนนี้คุณดูนะฮะชีวิตธุรกิจ

คนหนึ่งเริ่มจากเงินสามหมื่นบาท

จนได้มีโอกาสไปเมืองนอกเมืองนา
คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าการแค่เปลี่ยนลายเซ็น

เปลี่ยนลายเซ็นปุ๊บเขาเริ่มเห็นเงินหลักล้าน
สักพักเขาเริ่มมีเงินร้อยล้าน
เขาได้มาทำธุรกิจกับดาราหลายคน
กับแต้วกับอะไรก็แล้วแต่จากเมื่อก่อนฉันตกตาม

แต่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนลายเซ็นต์
รวมไปถึงการไหว้พระขอพรจากพญานาค
เค ไปแล้วเกินมา เกินมาแล้วนะครับ โอเค เจ้าของผลิตภัณฑ์นี้

ค่ะ